นี้แล้วนะใกล้จะเตรียมตัววางแผนไปเที่ยวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าตรุษจีนเนี่ยวันไหว้ค่ะของที่ส่วนใหญ่นำมาไหว้ขนมที่ไหว้กันก็คือ
พวกขนมเข่งขนมเทียนใช่ไหมคะร้านร้านนี้เขาก็ต้องเร่งออเดอร์การผลิต
เพื่อที่จะส่งให้ทันในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ค่ะ
โอ้ที่ไหนเนี่ย ที่ไหน โอ้บ้านผม นี่ที่ไหนรู้ไหม พิษณุโลก บ้านนะบ้านคุณชนะค่ะ
นี่คือกลุ่มขนมไทยแม่ตะเพียนนะคะเป็นแหล่งผลิตขนมเทียนขนมเข่งรายใหญ่
แห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลกเลยกำลังนี่เลยโอ้โหตั้งใจทำเร่งมือการผลิตนะตามออเดอร์
เพื่อจะให้ทันขายในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้โดยในปีนี้มียอดสั่งออเดอร์จากลูกค้า สาม
ตันนะคุณ สามตันก็คือ สามพัน กิโลกรัมใช่ไหมสามตันน่ะโอ้โหขายดิบขายดีจริง
ถึงแม้ว่าปีนี้ยอดสั่งทำจะลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดแล้วนะแต่ว่าเหล่าแม่ๆบอกเลยว่าตั้งใจ
แล้วก็สู้กันเต็มที่นะคะแถมยังขายราคาเดิมอะ คือยอดลดลงนะ
แต่ก็ขายราคาเดิมนะคะก็คือขายส่งอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาทนะคะ
ถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยต้นทุนเอ่ยวัตถุดิบเอ่ยเกือบทุกชนิดเลยอะมันมันแพงราคามันขึ้น ราคาแพง
โดยเฉพาะอะไรแพงรู้ไหมอะไรแพงใบตองไงช่วงนี้ใบตองแพง
ช่วงแบบจะตรุษจีนเนี่ยใบตองแพงราคานี้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ
คุณแต่ทางแม่บ้านเขาก็ไม่ได้มีการขึ้นราคาในการขาย
ขายแบบพออยู่ได้ก็คือเหมือนช่วยกันไป
ทั้งคนซื้อทั้งคนขายนั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะจ๊ะ
ติดต่อไปได้นะคะสั่งซื้อไปได้กับ แม่บ้านกลุ่มขนมไทยแม่ตะเพียน
โดยตรงเลยนะหรือถ้าต้องการจะสั่งปริมาณมาก
แบบว่าจะไปขายต่ออย่างนี้คุณต้องสั่งล่วงหน้านะคะ
สองถึงสาม วันนะคะยังไงโทรไปถามหรือว่าติดต่อไปก่อนก็ได้
ยังไงก็ใครสนใจอยากจะซื้อแบบไปขายต่อก็ติดต่อกลุ่มแม่บ้านไปได้นะคะ
ขนมไทยแม่ตะเพียน
น้องใบตองดูเขาทำไส้ไส้เห็นไหม
ทำกันเป็นแบบว่าชุมชนเลยเนี่ยจริงจังมากเลยนะคะ

ก็เป็นการแบบว่าสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วย
ยังไงก็อุดหนุนกันได้นะจ๊ะ

คนทานได้ความสุขความอร่อยกันด้วยนะคะ